ไงโดนยังไง มันบอกว่าเดี๋ยวมันขอแวะไปเอาของที่บ้านก่อน มันพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วนั่งออกมาตอนดึกเพราะว่าจะไปเข้ารายการ เออ แล้วหนูทำไง นี่
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวผมแวะไปเอาของที่บ้านก่อนนะพอดีลืมใบขับขี่คิดในใจบ้าบอ จะไปเอาของอะไรแล้วฉันอยู่บนรถแล้วกลับไปที่บ้านได้ยังไงบอกพี่งั้นไม่เป็นไรพี่ไปเอาเลยเดี๋ยวหนูลงเนี้ยเออ
นี่แบบนึงแต่นี่แบบนึงฮะ
แม่แล้วรู้ไหมเขาให้เหตุผลตอนเมายาบ้าให้ปากคำว่าไง

บอกว่าที่จับขาเขาน่ะเพราะขาไม่สวย

เดี๋ยวบอกว่าขาสวย

มาดูคุณผู้ชมนางสาวยานวัฒน์เจริญอธิพัฒน์นะฮะเจริญอธิพัฒน์
นักร้องสาวประจำรายการประกวดนะครับ
นำคลิปนี้มาเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยา
หลังจากถูกวินจอยอยอนั่งซ้อนท้ายเนี่ยนะฮะ
จากบ้านพักที่นาเกลือบางละมุงชนบุรี
ไปร้านแห่งหนึ่งนะฮะที่เธอร้องเพลง
ระหว่างทางจอยพยายามลวนลามครับ

แล้วก็ยังมีบางจังหวะเออดอมอันนี้พี่จะอยากถามพี่ไม่รู้จริง
บางจังหวะเนี่ยพี่วินคนนี้เขามีอาการเขย่าตัว

คลางด้วย คลางด้วยแล้วเขย่าตัวกึกกึก

ไอ้ เขย่าอาจ จะเหยียบลูกระนาดไง เหยียบเขย่ายัง ไง อ๋อ
เหมือนที่ น้องขวัญโดนเลยจะพาอ้อมไปที่เปลี่ยว

คนไหน ใช่ที่ไหนแล้วแต่งตัวอย่างนั้น ใส่หมวกกันน็อก

คุณผู้ชมครับเสื้อตัวโคร่งปิดสะโพก

กางเกงวอร์มยาวยันข้อเท้า
อ๋อนี่ไงคือเขามาตรงร้านที่เขาจะแสดงเลยนะ
ใช่แล้วสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ

แล้วดูต่างจากภาพตอนที่เธอแสดง

คือเธอมาเนี่ยเธอไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่เลย

โอ้โหนี่แหละครับรีบยกมือไหว้ป๊าบ

ตำรวจแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดจนไปจับตัวได้ครับ

ก็คือนายสิทธิศักดิ์พลอาวุธอายุ๓
ไปจับได้ที่บ้านพักเขาที่บางละมุงชนบุรี
ขณะเข้าจับกลุ่มสิทธิศักดิ์ถือยาบ้าอยู่เว้ย
จังหวะจังหวะแบบโป๊ะโบ๊ะบะมากเลย
พอถือยาบ้าอยู่ในมือคุณผู้ชมนะ

ศิริษักใช่ไหมมันเอายาบ้าโยนเข้าปากเลย
ตกใจเอายาบ้าโยนเข้าปากเลยคุณผู้ชม
คราวนี้มึนเนี่ยคราวนี้เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่ยอมรับว่าเขาเป็นวินนะ
เป็นวินที่อยู่ในอยู่ในคลิปนั่นแหละดู
ดูจังหวะนี้หน่อยว่ามันดีดแค่ไหนยาบ้าเนี่ย

เฉยๆไปจับขาเขาเพราะอะไรลวนลามเขาเพราะอะไร
ไม่สวยครับ เออ

ท่านนั่งอ้า ปากเลยขาไม่ สวย ฮะ เออ
หลังจากนายสิทธิศักดิ์คราวนี้หายดีดแล้ว

ให้การอ้างบอกว่าอ๋อที่จับขาคุณแพร่จ๋า

เบื้องต้นก็เอาข้อหาไปนะครับข้อหา
การอนาจารย์เสพยาเสพติดขณะขับรถเสพยาบ้า
จากนี้ตำรวจจะทำเรื่องเสนอถอนใบขับขี่

แล้วในเฟซบุ๊คของคุณแพรจ๋าพี่ขวัญพี่เบิร์ต
คือเธอเนี่ยก็โดนชาวเน็ต

แต่เมื่อกี้เห็นกันด้วยตาชัดแล้วว่า

ถ้าบนเวทีมันต้องอาชีพเขา

ไม่ว่าผู้หญิงจะแต่งตัวยังไงผู้ชายไม่มีสิทธิ์ที่จะไป

ไม่ว่าเขาจะใส่แหวกผ่าขนาดไหนก็ตาม
คุณไม่มีสิทธิ์ นะฮะ แม่ ถูกค่ะ อืม นะ
อย่างที่บอกหลายคนที่แบบพยายามก็จะไปบอกว่า
ก็เธอเซ็กซี่เป็นเพราะว่าเธอแต่งตัว
พอมันคลิปมันออกมาเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้แหละ

และอีกอย่างหนึ่งตอนที่เขาเล่าเนี่ยน้องเขาเล่าอะ
บอกว่าจับไม่พอมันจะนวล
น้องชายผมไอ้ดอมรูปหล่ออย่างนี้ไม่โดนลวนลามแย่

ไม่ก็คนอื่นก็เห็นน้องผมหล่อ

สาวระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะ ครับ